ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
ยังคงร่วมกันไล่ล่าผู้ต้องหา
อุ้มนางสาวพลอยรินผลิผลหรือน้องพลอย
ที่หายตัวไปเมื่อสามปีที่แล้วนะคะ

จากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เกาะติดสถานการณ์และรายงานสดมาจาก
อำเภอหนองบุญจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
และตำรวจนั้นยังคงปรูพรมค้นหาผู้ต้องหารายนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันนี้จนถึงขณะนี้

ยังคงไม่พบตัวของผู้ต้องหาแต่อย่างใด
แต่จากการที่ผมเข้าไปสำรวจภายในพื้นที่ป่าอ้อย

พบรอยเท้าใหม่ซึ่งคาดว่าเป็นรอยเท้าของผู้ต้องหา

ผู้ต้องหานั้นยังคงหลบหนีอยู่ภายในพื้นที่นี้ครับ ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาร่วมกันปิดล้อมพื้นที่ป่าอ้อยความสูงกว่าสองเมตรภายในอำเภอหนองบุญนาคจังหวัดนครราชสีมาเพื่อจับกุมตัวนายพลกิจวิเศษอดีตแฟนหนุ่มที่เคยคบหาดูใจกับ
สวัสดีครับ
ที่ผ่านมาโดยเชื่อนะคะว่านายภารกิจนั้นเป็นผู้นำตัวไปจากการสืบสวนของตำรวจทราบนะคะว่า
ผู้ต้องหาได้หลบหนีไปไปมาเพื่อพักอาศัยกับภรรยาใหม่
เพิ่งคบหากันได้สองปีภายในบ้านพักไม่มีเลขที่
ในหมู่บ้านหนองไม้ไผ่ตำบลหนองไม้ไผ่อำเภอหนองบุญนาค
จังหวัดนครราชศรีมาตำรวจจึงนำกำลังเข้าจับกลุ่ม
แต่นายพลกิจไหวตัวทันและหลบหนีเข้าป่าอ้อย
ตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานและตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
ตำรวจเข้าปิดล้อมและกดดันอย่างหนักแต่จนถึงขณะนี้ยังคงไม่พบตัว
ขณะที่เจ้าหน้าที่บางส่วนนั้นยังคงตรึงกำลังบริเวณพื้นที่ป่าดังกล่าวนะครับ
พร้อมกับใช้เฮลิคอปเตอร์จากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม
ขึ้นบินกดดันและใช้สุนัขทหาร
รวมถึงใช้สุนัขช่วยดมกลิ่นเพื่อกดดันอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
พร้อมจัดกำลังเดินเรียงแถวร่วมกับชาวบ้านตรวจค้นในพื้นที่
ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าอ้อยนี้ค่อนข้างสูงกว่าสองเมตรครับและเป็นอุปสรรคในการค้นหาประกอบกับ
ด้านหลังนั้นเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่และมีความลึกถัดไปเป็นท้องนาซึ่งจากการปิดล้อมพบรอยเท้าและรอยมือในพื้นที่ซึ่งเป็นรอยเท้าใหม่คาดว่าผู้ต้องหานั้นจะยังคงหลบหนีอยู่ไม่ไกลจากพื้นที่นี้
ขณะเดียวกันตำรวจอีกหนึ่งชุดนั้นจัดกำลังเฝ้าอยู่ที่บ้านของผู้ต้องหานะครับ
พร้อมประสานให้ญาติภรรยานั้นให้หาทางช่วยกดดัน
เพื่อให้ผู้ต้องหานั้นเข้ามอบตัวอีกทาง
ขณะที่เจ้าหน้าที่บางส่วนนั้นตีวงปิดล้อมอยู่ในพื้นที่

ด้านพันธุ์ตำรวจเอกพัทรพัฒน์นุษยวงผู้กำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกนะครับว่า
เชื่อว่าตัวของผู้ต้องหายังคงอยู่ภายในพื้นที่
โดยจัดชุดสืบสวนตามจุดต่างทั่วหมู่บ้าน
และประกาศเสียงตามสายเพื่อให้ชาวบ้านนั้นช่วยกันติดตามตัว
ซึ่งสิ่งที่เป็นห่วงคือกังวลว่าผู้ต้องหานั้น
ดักปล้นรถของชาวบ้านเพื่อใช้หลบหนี
ซึ่งขณะนี้นั้นตำรวจตั้งด่านตามเส้นทางต่างๆแล้วด้วยเช่นเดียวกันครับ

ช่วงบ่ายของวันนี้พลตำรวจเอกศีวรารังสีพามนกุลรอง
ประชาการตำรวจแห่งชาติจะเดินทางมากำกับติดตาม
และติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาณที่แห่งนี้ด้วยตัวเองครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอำเภอหนองบุญนาคจังหวัดนครราชสีมาครับ